มาดูของแปลกกันหน่อยดีกว่าค่ะนะฮะมีของแปลกมาฝากต้นมะพร้าวนะฮะ
ค่ะ ก็ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเหมือนเสียญพญานาค
คุณผู้ชมไปดูเนี่ยมันขึ้นมามันก็เป็นอย่างนี้
มีความเป็นงอนอะไรแบบนี้นะฮะ
มะพร้าวรูปร่างแปลกดูคล้ายกับเสียญพญานาคครับ
อยู่ที่บริเวณสวนหลังบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่เจ็ดตำบลอ่างแก้วอำเภอโพจังหวัดอ่างทอง
เป็นบ้านของนางวันนาอายุห้าสิบห้าปี
ที่เขาเคยมีข่าวเขาไปลงไปลำอะไรนี่แหละนะฮะ
เขาไปทำพิธีรำวงสวงพญานาค

เพื่อขอโชคลาภพร้อมกับทั้งหยดน้ำตาเทียนใส่ขันน้ำมนต์
ก็เห็นเป็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าขึ้นมา
ก็แล้วแต่คนจะไปจับคู่กันแล้วกันนะฮะ
คืนก่อนเขาฝันเห็นงูตัวใหญ่สองตัวค่ะนะฮะ
เข้ามาในสวนเขาแล้วก็พ่นน้ำออกมาในอากาศ
ก่อนจะเลื้อยหายไปในต้นมะพร้าวน้ำหอม

พอตื่นมาเขาก็เดินเอ๊ะในสวนเรามีมะพร้าวหรือเปล่า
ไปดูซิว่าความฝันมันเป็นจริงไหม
ก็ไปเจอต้นมะพร้าวแปลกต้นนั้นแหละที่คล้ายกับเสียญพญานาคนะฮะ

พร้อมกับชูนิ้วบอกให้เลขด้วยนะ
ชาวบ้านที่ไปก็ตีกันเขาบอกว่ามีศูนย์กับ
หนึ่งเนี่ยเนี่ยเขาก็ชูนิ้วอย่างเงี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการเอาละกันนะครับ

เปลี่ยนอำเภอหน่อยไหมอำเภอแสวงหาค่ะ
จุดนี้นะคะก็คือมูลนิธิทะเลสาบ
แก้วขออภัยนะคะมูลนิธิทะเลสาบเก้ามังกร
เขาเตรียมเปิดให้ประชาชนไปกราบไหว้ขอพร
รูปปั้นเต่ามังกรขนาดใหญ่
กว้างเก้าสูงสิบสอง
เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอายุยืนสุขภาพดี
นำไปสู่ความก้าวหน้าเพิ่มภูมิทรัพย์สินเงินทอง
นางสมสุดาหวังผู้ดูแลมูลนิธิบอกว่า
เต่ามังกรเป็นสัตว์เทพค่ะ
มีพลังอำนาจที่ศรัทธาสูงสุดของกษัตริย์ราชวงศ์ถัง
และเป็นความเชื่อสืบท่อต่อกันมาของชาวจีนเป็นสัตว์มงคลนั่นแหละ
สรุปแล้วทางมูลนิธิเตรียมเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เริ่มเสาร์หน้านะคะแปดสิงหาคมค่ะ

ยังไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมโฟกัสผิดจุด
โฟกัสไปที่จอมปลวกเลยไหนจอมปลวกล่ะ
นี่ไง นี่ไงจอมปลวกตรงนี้นะคะ
อยู่ที่สำนักสงฆ์หนองหินฮาวค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเพิ่งจะก่อตัวช่วงก่อนพรรษาเองสูงนะสูงนะ
แล้วงวดที่แล้วค่ะชาวบ้านมาส่องดูได้เลข
พอได้เลขแล้วไปซื้อก็ได้ก็โดน
สมใจนึกสมใจอยากกันไปคราวนี้กลับมาใหม่มาขอใหม่ค่ะ

แล้วชาวบ้านตั้งชื่อให้ด้วยนะว่าจอมปลวกชื่อว่าย่าศรีปฐุมมาเทวี
ย่าศรีปฐุมาเทวีนี่นี่จังหวะที่ชาวบ้านไปไหว้นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยงวดนี้ชาวบ้านเขาก็เห็นเหมือนเหมือนกัน
คล้ายกันนะคะแต่จะโดนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้
เลขที่ชาวบ้านเห็นนั่นก็คือ ออด
เลขที่ออก ห้าเจ็ดสี่นะคะแต่ว่าดวงใครดวงมันนะ
ใช่ครับนะไปที่เพชรชบูรณ์กันหน่อยครับชาวบ้านเขาแห่ไปดูคางคก
คุณผู้ชมก็คงจะเอ๊ะคางคกมันก็ธรรมดาธรรมดา
แต่ดูลายมันสิฮะ เออมันลายมันแปลกสิ เออคือหลานชายของนายเอกลักษณ์เนี่ยนะฮะ ไหนอะ
ก็พานายเอกลักษณ์เข้าไปดูแล้วก็ไปเจอก็เลยเอาไปเลี้ยงเอาไว้ครับ
คางคกตัวนี้มันขนาดเท่ากำปั้นมือคนนี่แหละนะฮะ
หัวมันมีสีแดงคล้ายกับปานแดงใต้ท้องมีต้นลายสีดำ
เป็นจุดจุดคล้ายกับตัวเลขอะหงายท้องดูซิอ่าเพ่งดูซิ
หลายคนบอกหงายท้องดูหน่อยอยากเห็นเขาเห็นเลขสี่กับเลขหนึ่ง
เลขสี่กับเลขหกที่ท้องของคางคกก็เลยขอโชคจากคางคก
ไปซื้อนั่นไงเห็นไหมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ
งวดที่แล้วเนี่ยเอกลักษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไปเจอเลขใต้ท้องคางคก
แต่มันไม่เหมือนกับครั้งนี้ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
ครั้งที่แล้วคุณเอกลักษณ์เขาบอกว่าเขาเห็นห้าสามใต้ท้องคางคก
เขาก็ไปซื้อเอาก็ถูกเลขท้ายสองตัวไงแล้วครั้งนี้ก็หงายท้องมันดู
เอาเห็นเป็นสี่กับหนึ่งอีก เอาเขาก็เลยบอกเอ้า สี่กับหนึ่ง
หรือคางคกจะเป็นคางคกแบบให้โชคให้ลาบเขาล่ะเออ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอาละกันนะครับ